ไปเริ่มที่งานแถลงข่าวการเผชิญหน้ากันครั้งแรก
ก่อนขึ้นชกครับศึกชิงแชมป์โลกที่เมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
เจสซี่ก็กล่าวว่าการเจอกับศรีสะเกษอาจเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดนะครับ
สำหรับการป้องกันแชมป์ของเขาเป็นครั้งแรกนะครับแต่ก็เป็นสถานการณ์ที่คล้ายกับการเจอกับคูเอดา
มาก่อนหน้านี้ที่เขาก็ชนะมาได้นะครับส่วนศรีสะเกษเองก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากครับ
กับไฟล์นี้จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าเข็มขัดมาครองให้ได้นะครับ
แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่จะคว้าแชมป์โลกสามสมัยให้ได้นะครับ
แหลมยังพูดถึงอายุที่ตัวเองเนี่ยสามสิบห้าปีแล้วนะครับ
ห่างกับเจสซี่โรดิเกสถึงสิบสามปีเจ้าตัวบอกว่าไม่สนใจ
มองว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฟิตซ้อม
อายุมากขึ้นแต่มีประสบการณ์ความรับผิดชอบแล้วก็มีความคิดที่โตขึ้นนะครับ
เรื่องนี้ไม่มีความกังวลแต่อย่างใดครับ
แค่ตัวเลขครับผมมันอยู่ที่การฟิตซ้อมเท่านั้นเองครับผมก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับผมรับผิดชอบมากขึ้นและประสบการณ์ก็เยอะขึ้นครับผมมั่นใจครับ พร้อมตอนนี้ก็ร่างกายผมเกินร้อยครับผม ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักแล้วก็ มั่นใจนะครับ
เอ่อเรื่องเรื่องแรงเนี่ยครับยังไงผมบี้
ทั้งถึง สิบสอง ยกแน่นอนครับ ถ้าถ้าเขาจะหนีหรือว่าจะถอยครับผม
ผมมีแน่นอนครับผม ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับ
ฝ่ายจัดการแข่งขันก็ให้เจ้าแหลมแล้วก็เจสซี่เนี่ยซ้อมชกโชว์บนเรือท่องเที่ยวนะครับ
ในคลองริเวอร์วอล์กแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อครับของรัฐเท็กซัส
ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับซึ่งเจ้าแหลมเองก็ไม่มีอาการเหนื่อยหอบ
เนื้อตัวก็ดูดีนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจไม่น้อยด้วยนะครับ
จากนั้นยังมีคลิปเหตุการณ์ที่แฟนมวยพูดถึงจังหวะที่ศรีสะเกษกำลังกำลังรอขึ้นลิฟต์นะครับ
แล้วก็มีการสวนทางกับเจสซี่โรดิเกสเดินลงมาจากลิฟต์นะครับ
ซึ่งก็เจสซี่เองก็ไม่ยอมสบตาด้วยนะครับ
กับทางเจ้าแหลมก็ถือว่าเป็นการใช้จิตวิทยาก่อนที่จะต้องดวนกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ